แม่บ้านประจันบาน

แม่บ้านประจำบานเปิดบ้านต้อนรับไฮโซหนุ่มตีหุ่นแซ่บ
เป่าวริศหงสนันทายาทนักธุรกิจเกี่ยวกับรถสิบล้อรายใหญ่
ที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากบทพระรองเรื่องเพื่อนรักเพื่อนริษยา
เอ้ย ซักไซถึงตัวตนของเขา ว่าทำไมทำไมถึงทำให้สาวๆหวั่นไหวได้
หนุ่มเป๋าขาว่ายังไงล่ะคะ
วริศค่ะ ต้องมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ

หน้าตาเหมือนหนวดแมว ครับจับได้ครับ
แมวแมว เออเออเออน่ารัก แมวนะ

แต่ว่าเป็นบทพระรองแต่ว่าแซ่บกว่าพระเอกอะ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

ครบเครื่องมากๆจนถูกขนานนามว่า
เซลแมนรถสิบล้อพันล้าน ที่บ้าน ทำธุรกิจ พ่อคืออะไรยังไงไหนเล่าหน่อย สิอะไร อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น

ก็จะเดินทางไปหาลูกค้าตลอดเวลาครับผม

เพื่อ present สินค้าของเราก็คือ

อ๋อเหรอแล้วออกไปเป็นเซลล์เองขายเอง

ก็คือไปกับพี่ชายนะครับแล้วคุณพ่อผม

งานได้ตลอด หรือว่าแบบว่าลูกค้ามัวแต่มองหน้า น่ารักไง

อะไรที่ทำให้แบบมีความมั่นใจในที่จะทำธุรกิจด้านนี้อะ

ผมก็ทำอะไร
พี่ชายคุณปาล์มทำไปล่ะ

เพราะว่าผมคิดว่าเราช่วยกันทำเอ่อเราจะประสบความสำเร็จด้วยกันมากกว่า นี่ขาย
ไม่อยากจะเชื่อช่วยมาลอง แบบว่า present ตัวเอง เอออะไรอย่างงี้ได้ไหม present ตัวเองได้ ไหม

เรามีพ็อปด้วย เออมีอะไรบ้าง
เอาแล้ว งานเนี้ยส่งแม่บ้านจะให้เป่าขายขนมจีบ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า
แฟนๆเอาใจช่วยในเป่าด้วยนะจ๊ะ
งั้นให้จีบพี่กาวก่อนพี่กาวจะเป็นสาวร็อกและให้น้องแบบ present มา
ให้เราแบบว่าฟังที่ว่าเออการจีบสาวร้องนี่ต้องยังไง

ไม่ครับ ปกติการเราผมก็พูดคุยไปเรื่อยๆครับ หรออ๋อ

มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นใช่ใช่
ลอง present ให้หน่อยสิคะ ครับ อะจีบจีบจีบพี่กาวจีบพี่กาว

ร็อกแบบบ้านล็อกแบบว่าเข้าถึงทุกคน

อ๋อร็อกอินเตอร์วงอะไรที่เธอชอบบ้างเหรอ ชอบเอ่อ

น่าเหรอเธอ โอ้โหอันนี้เอ้ย มาก
ร็อกแบบ ใส่ผมอย่างเงี้ย ใช่ เข้ากันได้ไหม ชอบแบบนี้เลย เหรอ
ว้าว รักเลยอะ ผ่านไหมผ่าน

เขาก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าธรรมชาติอะเราว่า ชวนคุยชวนคุยเป็นแนวเพื่อน

เออไม่ได้ลุกมากเราไม่ออยไม่ค่อยชอบลุกมาก
จีบเด็กเนิร์ดดิ โอ้ยคิดไม่ออกครับจีบเด็กเนิร์ด

ไม่เคยครับเป็นมานานยังครับ

เป็นตั้งแต่เกิดหรือว่าเป็นธรรมชาติครับ
ไม่รู้สิก็ที่บ้านก็เป็นแบบนี้ก็ไม่เห็นผิดปกติอะไรนี่
จีบเราอยู่เหรอ แล้วจะพาเราไปเที่ยวไหนอะ

เด็กเนิร์ดนี่ต้องทำอะไรครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะ
เด็กเนิร์ดเป็นยังไง ไปหอสมุดปะ

หอสมุดแห่งชาติ

นิดนึง ชอบป่ะ ชอบผู้หญิงเรียนเก่งป่ะ สายตาเอียงยาวเท่าไหร่ครับ
ชอบครับ เราก็ผ่าน
เธอจีบเรายังไงดีอะ ฮะ

บอกไม่ได้ครับมันเป็นความรู้สึกจากข้างในส่งไป
ไม่แล้วปกติจีบผู้หญิงยังไงเราอยากรู้อะ

ครับมั้ง อ๋อเขาจะเนิร์ดเองเขาจะเนิร์ดเองเขาจะเนิร์ดเอง แล้ว

ไม่แล้วยังไงอยู่กับเพื่อนเรากวนใช่ไหม

ไม่ใช่ แล้วไงอยู่กับเพื่อนเราเป็นยังไงบ้าง

ก็มีเพื่อนเพื่อนพวกเล่นกีฬาด้วยใช่ไหม พวกเตะบอลถูกต้อง อ่าพวกเตะบอล
เพื่อนที่พวกไป hang out ด้วยแล้วก็
ก็แบบว่าแต่ละกลุ่มก็จะเป็นคนละแนวเนาะ ใช่ครับ

ใช่เดี๋ยวนี้พูดน้อยลงเยอะเลยฮะ ใช่ ฟังเพื่อนแทน เพราะอะไรเพราะเพื่อนไม่เข้าใจ ฟังเพื่อน
ใช่ครับ แล้วทีนี้คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหน ในคนอื่นมองเรา ก็ น่าจะ
เป็นอย่างเงี้ยแหละครับพูดนิ่มๆ นุ่มๆ ครับ แล้วก็ ทำตัวอายๆครับ ครับไม่ใช่ฮะใช่ครับ สร้างภาพครับ ใช่ฮะพูด นิ่มๆ อ๋อก็เลยดูเป็นคนน่า รัก แต่จริงๆไม่ใช่นะ คุณผู้ชมจริงๆเราไม่ใช่นิสัยเขาเลย ไอ้ที่ เป็นอยู่ ตอนนี้สร้างภาพหมดเลยจริงๆตัว จริงเนี่ยคือเป็นคนแบบว่ารู้เรื่องหมดทุกอย่างแหละ
แต่คือพอตอนนี้พูดอะไรก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม จริง จริงๆจริงๆอะรู้ทันรู้เยอะหมดอะแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องใช่เขามีมุกของเขาแต่เพื่อนๆอาจจะเข้าใจเขาหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆไม่ค่อยเข้าใจเขา ครับ ครับ ก็ตามเข้าไป น้องเป่าเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ไปแล้วเนี่ยการขายของเขาการพรีเซน
นะคะ เข้าไปติดตาม ไอ จี เราได้ด้วย ใช่และพรุ่งนี้ค่ะเรายังมาอยู่กับเป่าคนเดิมอยู่ แต่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะรู้เยอะมาก อืม อ๋อคนเดิมครับ

ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนะคะ ขอบคุณครับ